คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงของข่าวกีฬานะคะ

ครับพรุ่งนี้อย่าลืมเชียร์กัน

เพราะว่าเขาบอกว่าเจอกับอินโดนีเซียที่ถูกแบนมาร่วมสองปี
นะครับแล้วก็จะกลับมาแข่งขันรายการนี้อย่างเป็นทางการเป็นรายการแรก
เขาบอกว่าอยากให้ยิงให้ขาดเลยเพราะว่าจะได้นับประตูได้เสีย
ถือว่าเป็นทีมสำคัญเพราะว่าเนื่องจากว่าสายไทยเนี่ยแข็งหน่อย
อินโดดูอาจจะยังไม่พร้อมที่สุดในการเจอกับไทยเป็นเกมแรก

ครับ ครับเรื่องราวที่ผมบอกไปนะครับคือความพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับของทีมไทย
โจทย์สำคัญพี่ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองนั้นบอกไว้แล้วนะครับ
ว่าการแข่งขันเจอกับอินโดนีเซียนั้นก็ให้เล่นแบบเต็มที่
และที่สำคัญนะครับประตูได้เสียถือว่าสำคัญมาก
ถ้าเกิดว่ายิงได้เยอะเนี่ยลูกบวกเยอะก็มีโอกาสนะครับในการที่จะไปชี้ชะตา
ในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ต่อไปครับ
งานแถลงข่าวความพร้อมนะครับก่อนเกมศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
นัดแรกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งในงานแถลงข่าวนะครับโค้ชซิโก้ก็ตั้งเป้านะครับ
เกมแรกจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
ก่อนจะเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้

กล่าวถึงเป้าหมายในฐานะแชมป์เก่าว่า
ทีมไทยต้องการเป็นแชมป์เพื่อที่จะถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เพราะสองปีที่แล้วพระองค์ได้ทอดพระเนธ
และพระราชทานกำลังใจจนสามารถคว้าแชมป์มาได้
ส่วนการเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียในนัดแรก
เป้าหมายคือสามแต้มแต่จะไม่ประมาท
และได้กำชับนักเตะให้ยิงมากที่สุด
เพราะการแข่งขันในรอบนี้เมื่อมีคะแนนเท่ากัน
ส่วนในช่วงเย็นทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมครั้งแรก
โดยลงซ้อมใกล้เคียงกับเวลาแข่งขันในเกมแรก

ซึ่งโค้ชซิโก้ได้เน้นการซ้อมครั้งสุดท้าย

เพราะต้องเล่นในสภาพอากาศที่ร้อน สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส

แต่แค่เราได้แข่งตอนแดดเฉย
ก็สภาพร่างกายก็โอเคครับสนามก็โอเคอยู่ครับ
สำหรับสถิติของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย
นับเฉพาะในรายการศึกชิงแชมป์อาเซียนทั้งหมด เจ็ด ครั้ง
ไทยชนะ ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง

ในการเจอกันครั้งล่าสุดปี สองพันสิบ ที่ประเทศอินโดนีเซีย
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน